หาเช้าก็รวยเช้าตื่นเช้าก็รวยก่อนใคร

ตื่นเช้ามาทำงานนะครับก็ขยันขันแข็ง
และยิ่งมีไอเดียในการที่จะประกอบอาชีพด้วย
เหมือนหนุ่มสาวสองสามีภรรยาเมืองตรังนี้
บอกว่าลองผิดลองถูกในการที่จะคิดไอเดียในการขาย
สุดท้ายนี่มาขายน้ำอ้อยคันสดทั้งขายปลีกและขายส่ง

มีกิมมิกนะฮะกำลังขายน้ำอ้อยกันอยู่
ที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองสายตรังทุ่งสงตำบลนาตาล่วง

ก็คือคุณพี่ลือกริจชัยแก้ว
แล้วก็คุณพี่พรพัฒน์สิริพรพบสองสามีภรรยา
เขาบอกดึงดูดความสนใจมากเลยนะครับ

ก็เหมือนร้านทั่วไปนะ

แต่เมื่อเจ้าของร้านลงทุนแต่งตัวนิดหน่อยให้แปลกตานะครับ
ก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่พลิกผัน

ความผิดหวังในการประกอบอาชีพมาแล้ว

เปิดร้านอาหารกันแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
และบอกว่าเมื่อโชคชะตาไม่เข้าข้าง

ชีวิตก็ล้มลุกคุกคลานมาโดยตลอดนะคุณ
กระทั่งตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดตรัง
แล้วก็นำรถโบราณอายุกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
ตระเวนขายน้ำอ้อยสดไปเรื่อย
แล้วก็ฟ้าก็เข้าข้างบอกฟ้าเปิดแล้วนะ
ฟ้ามีตานะเห็นความขยันของทั้งสองคน
บอกว่าเมื่อมาจอดขายบริเวณถนนเลี่ยงเมืองแห่งนี้
ขายดิบขายดีเป็นเท่าตัวเลย
เพราะนอกจากสไตล์การขายที่แปลกตาแล้ว
ยังคันน้ำอ้อยสดแบบทุกวันเลย
และเป็นอ้อยที่ปลูกเองบนพื้นที่กว่าสี่ไร่
ปลอดสารพิษและรับประกันความหวานอร่อย
ไปฟังเสียงพี่เขารับประกันเองดีกว่านะฮะ
พี่ก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็ได้บริการลูกค้าในทางที่บริสุทธิ์
ตรงที่ว่าพี่ปลูกเองนะคะปลูกอ้อยเองแล้วก็มาคั้นน้ำอ้อยเอง
คือสะอาดแล้วก็ทำถูกวิธีทุกอย่างเหมือนกับพี่ดื่มเอง
นี่แหละครับคุณพี่ทั้งสองทั้งคาวเกอร์และคอบอยที่แต่งตัวมาแบบนี้นะ
บอกว่าตอนนี้ขายน้ำอ้อยได้ปีกว่าแล้ว
พอใจในการใช้ชีวิตมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่
พูดดีนะนะครับโดยยึดหลักการดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และคิดว่าชีวิตที่พอเพียงคือชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง
หลายคนถามว่าชีวิตจะพอเพียงได้อย่างไร
นั่นแหละครับเมื่อเรามีความสุขก็ถือว่านั่นแหละ

แล้วอย่างที่ผมบอกหาเช้าก็รวยเช้าเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องหาเช้ากินค่ำแล้ว